กลับมาในช่วงนี้แนะนำให้นอนตีพุงดูทีวีได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเรามีของกินอร่อยมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่แอบไปส่องมาในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว
คุณผู้ชมน่ารักมากส่งรูปเตารีดโบราณมาให้ดิฉันดู
ก็บางคนเขาบอกว่ารีดผ้าไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วย

คือฝากไปเนี่ยก็ได้แต่ถ้าวางเตาลีดทิ้งไว้เดี๋ยวระวังจะไหม้นะ

งั้นก็เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยทานกัน
ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากขนาดที่ดารงดาราเข้าไปทาน

เมนูอาหารอาจจะดูธรรมดาธรรมดา
แต่ที่ไม่ธรรมดาคือรสชาติ
แล้วก็ลีลาการทำอาหารของเจ้าของร้าน
จนได้ฉายาว่าเฮียยงถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
ไปกันที่ถนนเจริญเวียงนี่แหละคุณผู้ชม
อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ตามเข้าไปดูในซอกในซอยกันเลย
ก็เลยไปเจอกับร้านเล็กที่เหมือนจะธรรมดา

เพราะว่าความเด่นคือเจ้าของร้าน
แต่ว่าฝีมือเนี่ยเด่นมากเลยนะคะ
นี่คนนี้นี่เองอ้าว

เขาบอกว่าปกติถอดเสื้อ
แต่วันนี้ไทยรัฐทีวีมารีบใส่เสื้อเก็บเลยครับ

กลัวมันจะออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์

เขินไงออกทีวีก็เลยใส่เสื้อกันหน่อย
นี่คือเฮียยงนะคะหรือว่านายพรภูมิแซ่ฉัวค่ะ
ดูรูปจริงแล้วเฮียยงแกจะถอดเสื้อแบบเมื่อสักครู่นี้แหละ

จริงที่ถอดไม่ได้อยากจะโชว์อะไรนะ
ไม่ได้ว่าจะเป็นเอิร์ทซิกผงซิกแพคอะไร

แล้วอยู่หน้าเตาผัดข้าวทำกับข้าวตลอดเลย
มันก็ร้อนนั่นแหละตอนนี้เขินกล้องมาถ่าย
ก็เลยใส่เสื้อกล้ามสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เฮียยงก็เล่าถึงฉายาว่าทำไมคนถึงเรียกว่า
เฮียยงถอดเสื้อให้ฟังกันไปนะคะ
ลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเวลามาซื้อเนี่ย
ก็เลยเรียกตามว่าเป็นร้านเฮียยงถอดเสื้อ

เออว่าเดี๋ยวไปกินร้านเฮียยงถอดเสื้อแล้วกัน

ถึงแม้ว่าร้านจะอยู่ในตรอกแคบแบบนี้คุณผู้ชม
ความอร่อยของเฮียเขาเนี่ยดังไกลมากนะคะ

ยาย่าเหรอยาย่าก็มาคือมาทำธุระแถวนี้
ก็เลยมาสั่งข้าวร้านเฮียทาน
เมนูเด็ดเนี่ยค่ะคุณของร้านเฮียเขาก็คือ
ข้าวไข่ขยี้

มันคือเป็นเมนูที่ใครมากินแล้วต้องติดใจมาก
เพราะเทคนิคการขยี้ของเฮียเนี่ยมันไม่เหมือนใครนะฮะ

นำหมูสับลงไปรวนในกระทะให้แห้งก่อน
พอรวนหมูสับแบบนี้รวนไปรวน
จากนั้นก็ใส่ไข่
ใส่ไข่เสร็จก็ใส่พริกขี้หนูที่ทุบให้แหลกลงไป
พอใส่พริกขี้หนูปรุงรสต่างปั๊บ

ไหนขอดูหน่อยดิ ขยี้ขยี้ขยี้ขยี้ขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ
โอ้โหสงสารไข่
แต่ว่าขยี้จนแบบว่าไข่มันไม่จับเป็นก้อน
มันจะเป็นเม็ดเล็กเกาะอยู่กับเนื้อหมู
ใช่มันเป็นไข่ละเอียดนะคะมันจะละมุนนุ่มหอมฟู

อกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นด้วยที่ใครมาก็ต้องสั่ง
อย่างเช่นเมนูต้มยำปลากระพงผัดหมี่ฮ่องกง
คณะหมูกรอบปลาเค็มอะไรอย่างนี้

ให้ดูรูปร่างหน้าตากันไปก่อน
นี่คณะหมูกรอบปลาแนะ นำว่าตักข้าวมาเลย
และก็เมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งเกี้ยวทอด
แต่ละเมนูก็โอ้โหคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีค่ะ
เพราะว่ามันจะให้รสชาติที่หวานกรอบ
ปลาก็ให้ชิ้นใหญ่แน่นเต็มหม้อแบบนี้เลยนะคะ
ตักข้าวสวยจริง ไม่รู้จะว่ายังไงละ หิวมากอีกหนึ่งเมนูนะคะถ้าสั่งแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
คือต้องแบบ มาแล้วต้องสั่งไม่ไม่สั่งก็ถือว่ามาไม่ถึงก็คือข้าวคณะหมูกรอบปลาเค็ม

เพราะว่าจะมีทั้งปลาเข็มชิ้นใหญ่กับหมูกรอบ
ทั้งสองอย่างเลยคือหมูกรอบเนี่ยเฮียจะไม่ทอดไว้เยอะ
จะทอดวันละกิโลเดียวเพราะว่าหมดแล้วหมดเลย
ทอดไว้นานมันไม่กรอบมันไม่อร่อยนะคะ
ส่วนการเลือกคณะก็จะเลือกก้านแล้วก็ยอด
แล้วก็จะต้องเป็นคณะไทยเท่านั้นถึงจะกรอบผัดแล้วอร่อยไม่ขม
โอ้โหนี่แหละครับแหมอยากได้ข้าวต้มร้อนๆสักถ้วยเลย

เมนูสุดท้ายอีกหนึ่งเมนูฮิตที่ใครมาก็ต้องสั่ง
อย่างที่บอกไปคือเกี้ยวทอด
เกี้ยวทอดเนี่ยเฮียเขาพิถีพิถันในการทำมากนะคุณ
เพราะว่าเกี้ยวทอดร้านเฮียยงเขาจะนำหมูสับที่เป็นไส้

ใช่พอสุกเสร็จแล้วก็ค่อยนำแผ่นแป้งเกี้ยวมาห่ออีกทีหนึ่ง

ทอดปั๊บมันก็จะได้แผ่นเกี้ยวที่เหลืองกรอบ
น่ารับประทานแล้วข้างในก็นุ่มสุก
คือบางทีเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำหมูให้สุกก่อนข้างใน
ถ้าข้างนอกมันเหลืองแล้วหมูไม่สุก

ถูกต้องนะคะอันนี้สีก็เลยสวยน่ารับประทานด้วย
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของร้านที่ดูเหมือนจะธรรมดา
แต่ไม่ธรรมดาแบบนี้นะคะไปกันได้เลยที่ร้านเฮียยงถอดเสื้อ
ร้านตั้งอยู่ซอยเจริญเวียงตรงข้ามกับโรบินสันบางรัก
คุณผู้ชมเข้ามาในซอย๑๕๐เมตรค่ะ
ร้านตั้งอยู่ทางซ้ายมือใครที่เอารถมานะ
แนะนำให้จอดไว้ที่โรบินสันบางรักแล้วก็เดินเข้ามาใกล้นิดเดียว
แต่ถ้าใครไม่ได้เอารถไปนั่งรถเมย์ไปเลยจากอนุสวรีชัย
ไปลงหน้าโรบินสันปุ๊บข้ามฝั่งไปในซอยเจริญเวียง
เอาถึงเลยนะคะเอาเบอร์ติดต่อไปเลยแล้วกันเบอร์เฮียยงนะคะ
เข้าไปดูกันได้เลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเฮียยง
เขาการันตีความอร่อยกันหน่อยค่ะ
ร้านเฮียยงถอดเสื้ออยู่ซ้ายมือครับผม
เชิญชวนมาด้วยนะครับ เปิดวันจันทร์ถึงศุกร์

เฮียหน้าตาไม่ค่อยดี แต่ทำอาหารอร่อย

อารมณ์ดี ใช่ถูกต้องนะคะ
ลองไปทานกันดูได้ร้านเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนี่เองใครที่ไม่รู้จะกินอะไรเมนูคิดไม่ออกอะโทรไปถามเฮียวันนี้เปิดไหม
เห็นป้ายราคาไม่แพงด้วยไม่แพงเพราะว่าเป็นร้านอาหารที่
ขายอาหารเมนูทั่วไป ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งร้าน
อีกหนึ่งเมนูไม่อยากให้พลาดเลยชาบู อ๋อไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดร้านนี้คุณควรจะใส่เสื้อเข้าไปนะครับ อ๋อต้องถอดเสื้อไหม
ไม่งั้นเดี๋ยวโอ้ยทางร้านก็จะตกใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ทำไมเสียงคุณแปลกๆอะ เป็นเสียงอย่างนี้เองเสียงธรรมชาติ
ดเบอร์เรอร์ นี่แหละครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เสิร์ฟมาเนี่ยนะบอกเลยคุณผู้ชมครับ โอ้ ค่ะ
อร่อยทุกเมนูแล้วนี่ใหญ่ไหม
ค่ะคุณ หอยตรงนี้ใหญ่มากหมู หมายถึงหอยในถ้
หมูชิ้นใหญ่ถาดยิ่งใหญ่เข้าไปอีก

สมชื่อร้านจะซ้ายจะขวาก็ได้

ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในใจแต่อย่างน้อยยังอยู่ในสายตา
มันเกี่ยวอะไรกับอาหารที่ดิฉันอยากทานตอนนี้ไหม?
ไปดูเรื่องของอาหาร คุณผู้ชมครับในถาดเนี่ยมีทั้งเนื้อหมูมีทั้งหมูสามชั้น เออไปสิ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนานแล้ว
หอยแล้วก็ปูด้วยอยากย้ำให้ดูอีกทีว่ามันมีครบจริง
แล้วถาดมาเริ่มเทิมแล้วคนที่ถือถาดมาเจ้าของร้านเธอคนนี้ครับ
จะได้สั่งกับใครแพรวาแพรวาอยู่ไหมครับ

แต่พอดูไปดูมาคุณผู้ชมดูสังเกตจอให้ดี

มันกลายเป็นสีชมพู
อันนี้ไม่น่าเชื่อ เอาดูดีดู เห็นแต่เสื้อน้องเขาสีชมพู
ดีเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานี่ เห็นไหม เห็นไงเล่า คุณ โอ๊ย
ให้มันเป็นสีชมพู เพียงแค่ให้หัวใจของเราได้รู้
แหมไปกินร้านนี้แล้วอารมณ์ดีอารมณ์ดีจริงคุณหรือเปล่า
คืออร่อย โลกคุณมันเป็นสีชมพูขึ้นมาทันทีเลย
คุณผู้ชมก็เป็นไม่เชื่อดูดิ เออดิฉันเชื่อค่ะ
เอาล่ะบอกที่อยู่หน่อยแล้วกันว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
จำชื่อร้านไว้ร้านถาดเบอร์เรอร์อยู่ถนนช่างหล่อตำบลหายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้จะอยู่ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ กงสุลใหญ่ประเทศจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่
น่าจะหากันไม่ยากนะครับแต่ถ้าไปไม่เจอจริงนี่หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้นะครับ
ร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือสักบ่ายสี่โมงครึ่ง
ไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาอยู่กันแบบยาวไปเลย
คืนนี้ใครอยากไปกินไปเลยครับ
แต่ว่าที่ให้เบอร์ไปเป็นเบอร์ร้านนะไม่ใช่เบอร์น้องนะคะอย่าโทรไปหาน้องแพรวากันนะคะเบอร์นี้นะคะโทรไปจอง

ไปสิเพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงนะ
ก็เป็นสีสันเป็นเทคนิควิธีการขายของแต่ละร้านนะคะ

ทานอะไรแบบอร่อยกันไปแล้วของขาวผ่านไปสองเมนู
เดี๋ยวพาไปทานไอติมดับร้อนกันต่อเลย
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากว่าอากาศมันร้อนมาก
แต่ว่าถ้าทานไอติมร้านนี้แล้วจะคลายร้อน
เพราะว่าเราจะมีแต่ความสุขจากเสียงเพลงค่ะ

จำมาแค่นี้ งั้นก็ร้องแบบนี้ไป เอา อย่างนี้ไม่เรา
ไม่ต้องร้อง ให้คุณพี่เขาร้องให้ฟังดีกว่าน่าจะถูกอกถูกใจมากกว่า
แต่ที่เห็นยืนร้องเพลงอยู่เนี่ยไม่ใช่มาประกวดร้องเพลงอะไรนะ
คุณผู้ชมคือรถคันนี้เนี่ยเป็นรถขายไอศครีมของนายสมพงศ์คุณทีนะคะ
เป็นชาวตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
หรือที่เขาเรียกกันว่าพี่นิกกี้ไอติมคลาสสิก นิกกี้ไอติมคลาสสิก
ถูกต้องค่ะคือพี่นิกเนี่ยไปที่ไหนก็จะมาพร้อมกับเสียงเพลงแบบนี้เสมอเลยนะคะ
รวมไปถึงการตกแต่งรถขายไอติมก็แปลกไม่เหมือนใครด้วย
ทำขายแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเวลาออกไปขายไอติมก็ร้องเพลงให้ลูกค้าฟังแบบนี้ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณไม่น่าร้อง คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ
ไม่ต้องคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ ซึ่งพี่นี้ก็บอกว่าการร้องเพลงแบบนี้มันสามารถดึงดูดลูกค้าได้ดี
ทำให้ขายดิบขายดีขายได้วันหนึ่งเนี่ยสองถึงสามพันบาทเลยนะคุณนะ
เราลองไปร้องขายกันบ้างไหม เออนั่นน่ะสิ กลัวจะขายไม่ได้อะสิ
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าพี่นิกเขามีไอเดียในการแต่งรถแบบนี้มาจากไหนไปฟังกันค่ะ
ความความชอบความชอบใน สไตล์คันที่ครับคือ ฉีกฉีกจากรถขายไอติม
โดยสิ้นเชิงครับเพราะว่า อยากอยากให้มีจุดเด่น จุดขาย
แล้วก็ให้เป็นที่ต้องตาให้สบายใจของผู้ที่พบเห็นและลูกค้า
แล้วก็ คือคำว่าโมเดลเบอร์ใหญ่โมเดลก็คืออยากให้เพื่อนๆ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
แต่งรถให้ให้สวยงาม เห็นแบบนี้นะคะไม่ได้มีดีแค่เสียงเพลงแล้วก็ความแปลกอย่างเดียว
เพราะเราจะพูดถึงรสชาติของไอศครีมด้วยไอศครีมเนี่ย
ใครที่ได้ลองก็ติดอกติดใจว่ามันหวานหอมมันอร่อยใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่แถวโคราช
ก็แวะไปชิมแวะไปฟังเพลงพี่นิกกันได้แวะไปร้องเพลงก็ได้เหมือนกัน
พี่นิกยินดียื่นไมค์ให้นะคะขายอยู่ที่ลาดบัวใหญ่ค่ะ
ช่วงเช้าถึงเที่ยงส่วนช่วงบ่ายและช่วงเย็นจะขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลโนนแดง
หรือตามตลาดนัดในพื้นที่ใกล้เคียงใครอยากจะไปทานวันไหนยังไง
เอาโทรไปสอบถามพี่นิกกันเลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วขายทุกวันไม่มีวันหยุด
แต่ว่าไปให้ถูกว่าอยู่ที่ตลาดไหนขายอยู่ที่ไหนแค่นั้น
เองก็คือเงียหูฟังให้ดี ว่าจะมีเสียง

เออถ้าเกิดได้ยินเสียงนี้พุ่งไปเลยพี่นิกขายอยู่แน่นอน
แต่ถ้าเสียงแบบนี้อุดหู

รู้แล้วว่าร้องไม่เพราะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้
เออไม่ได้ไปไหนไกลเลยคุณผู้ชมครับ

อย่าให้ต้องยาวกว่านี้เวลาไม่พอ
เอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกันกับร้านนี้
เป็นการตกแต่งสไตล์ธรรมชาติแต่ว่ามีความโมเดิร์น
ชื่อร้านน่าสนใจนะครับ
เขียวไก่กา เออเขียวไก่กานี่แหละมันมีความเป็นมาเป็นไปยังไง เขียวไข่กา
ติดตามให้ได้ในช่วงของตลอดกิน
สนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power

ก็รู้ทันทีว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปตามชิมของอร่อยกันในช่วงของ

และร้านที่เราจะไปในวันนี้ชื่อร้าน

คุณผู้ชมครับร้านเขานี่ร่มรื่นดีจังเลยเนาะ
แหมสมชื่อเขียวไข่กา
สวัสดีครับพี่เด่น สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้บุกมาถึงร้านร้านเขียวไข่กาคุณผู้ชมนี่
เนนนะนักร้องนำวงมัสเคเทีย
อยากรู้จังเลยว่าเรามีแรงบันดาลใจอะไรในการแต่งร้านแบบนี้
แล้วก็ชื่อเขียวไข่กามันมาจากไหนฮะ
เรารู้สึกว่าเราอยากได้บรรยากาศที่เป็นป่าแต่อยู่ในกรุง อืม
การออกแบบก็เลยต้องเป็น glass house
มันเหมือนเป็นการผสมผสานความเป็นเมืองเข้ากับธรรมชาติ

เขียวไข่กาล่ะมาไง
คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาชื่อสีมาจาก วัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ซึ่งคนโบราณเขามาจากสีเขียวของไข่ของอีกา ถ้าเห็นผนังฝั่งนู้นนะครับ

ก็จะเห็นอยู่ว่าตัวนั้นคือสีเขียวไข่กา
เหนือจากเครื่องดื่มกาแฟที่เรามีบริการลูกค้าแล้วอาหารของเราเป็นแนวสไตล์ไหนครับ
ก็สำหรับร้านเรานะครับอาหารก็จะเป็นอาหารไทย
แล้ววันนี้ครับสามเมนูเด็ดที่เลือกมา
เมนูที่เลือกมาก็จะเป็นปลาช่อนนาจำศีลนะครับ มีแกงคั่วปูใบชะพู แล้วก็ใบเหลียงผัดไข่ อ่า ครับ ได้ยินแล้วน้ำลายสอแล้วครับคุณผู้ชมครับ

แล้วพอหยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปด้วยมันได้ความเปรี้ยวความเผ็ดปลาช่อนเนื้อมันนิ่มพอดีแล้วก็พอทอดกรอบแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปที่ใบเหลียง
ไม่ได้หวานน้ำตาลนะแต่มันเป็นหวานเนื้อปู ใช่ครับนอกจากอาหารคาวเนี่ยของหวานก็จะมีน้อยหน่านมสดเนี่ยจะ ขายดีมาก หวานแล้ว ก็ อ่ามะพร้าวปั่นที่เห็นหลายๆโต๊ะเขาสั่งกัน อ่า โอ้ เอามา ลองดูมาลองดูนะครับ อ่ามะพร้าวปั่นของเรานี่ก็เสิร์ฟ
พร้อมกับลูกมะพร้าวเลยนะ การเดินทางมาที่นี่ ลูกมะพร้าวครับ
เป็นยังไงฮะ อ่าก็เข้าได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นจากถนนเลียบทางด่วน รวมถึงลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดครับร้านก็อยู่ตรงป้ายนาคนิวาสซอยสามเป๊ะเลย เชียงใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่โครงการวันนิมมาน อ่า ครับ ครับ
ถนนนิมมานเหมินนะครับตรง ตรงสี่แยก ดินคำพอดี ครับก็ อ่าครับก็กรุงเทพนี่ก็โทรมาที่ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สาม แปด แปด ครับ อะ ครับอะโทรกันมาได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นให้ ครับ

อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลอง ไปลองกินดู ลองไปกินดู ถูกต้องใกล้บ้านด้วยไป
ไปด้วยกัน เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกัน สักครู่ ค่ะ
ช่วงหน้าไปกินเตี๋ยว ไปกินเตี๋ยวกันต่อดีกว่า
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวโคขุนค่ะคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ย
อยู่ในจังหวัดพยาวเป็นร้านเด่นร้านดังด้วย
อร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามค่ะ